คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจที่ชนบุรีต้องไล่สกัดจับรถยนต์คันหนึ่ง
เป็นรถเก๋งสีน้ำเงินนะฮะเพราะว่าขับปาดไปปาดมา
ชนชาวบ้านไปเรื่อยนะฮะสุดท้ายแล้วก็ไล่ตามจับได้
เพราะว่ารถก็เนี่ยฮะ สภาพนี้ โอ้โหเละค่ะ

ตำรวจก็ให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เพราะว่าโอ้โหอย่างนี้เมาหรือเปล่า

นี่ฮะว่าเขาทำยังไงตอนที่ให้เป่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ คุณคุณเป่ายังไงไฟแดงไม่วิ่งเลยอะ เป่าอย่างนั้นให้คุณดู
นี่คุณดูด คุณไม่ได้เป่าคุณดูด เป่าลมออกจากเรา นี่ ตำรวจบอกคุณเป่ายังไงทำไมไฟมันไม่ขึ้นน่ะ
ก็คุณเล่นดูดเข้าอะค่ะ นี่ดูดฮะนี่ฮะดูดฮะดูดใหญ่เลยฮะ
ดูท่า โอ้โห โอ้โห สุดท้ายแล้วตำรวจบอกเอาดีๆไอ้หนุ่มเอาดี
แต่ท่าทางเขาก็แปลกนะ เขาหัวเราะตลอดเวลาไง
คือเหมือนเมาอะเอาจริงแต่ไม่รู้เมาอะไรอะ
ไม่รู้ไปเคลิ้มไปเยิ้มอะไรมาตำรวจบอกเอาดีดีเป่าดีดี
เขาบอกเป่าก็ได้ครับพี่แต่ว่าผมขอวิทพื้นก่อน
นายภาคภูมิรักษาธรรมอายุสี่สิบสองปี ชื่อเหมือนคุณอีก

ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์เป็นศูนย์นะ
ไปชนรถมาเป็นรถกระบะนะที่ถูกชนไปสองคัน

คือตำรวจบอกว่าคือเขาเหมือนเมาจริงไงคุณภาคภูมิ
สันนิษฐานไว้ก่อนก็ขับปาดไปปาดมาอย่างนี้
จริงสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องตรวจปัสสาวะเอานะ
ว่าตกลงแล้วเมาอะไรกันแน่

จักรยานยนต์ถูกเฉียวในซอยอีกคันหนึ่ง
ก็รอผลตรวจปัสสาวะนะฮะว่า
เมื่อคุณไม่ได้เมาแล้วขับแล้วทำไมอาการคุณเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ถ้าเมาอย่างอื่นก็จะยิ่งโดนหนักเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่แค่แบบเมาเหล้าอะ